ของที่ฉันประมาทล้วนเลยค่ะ

กำลังขับรถจะกลับบ้านช่วงสายเมื่อวานนี้เองนะคะแล้วคันข้างหน้าเนี่ยเป็นรถบรรทุกท่อปูน เขาก็ขับไปแล้วรถคันนี้กำลังตีโค้งเลี้ยวไอ้ท่อปูนที่แบกอยู่เนี่ยค่ะมันร่วงลงมาจากรถเฉียดหน้ารถ อ่า

นิดเดียวจริงคุณผู้ชมไปดูภาพกัน หมายถึงไปกันสามคนใช่ไหมล่ะ แล้วบอกแล้วตารู้อยู่แล้ว เดี๋ยวคลิปไปลงได้ต้อง อย่าอย่าอย่า ไปเรียกมัน เนี่ยค่ะคือต้องบอกว่าโชคดีนะที่เขาไม่ได้ขับมาเร็ว
ขับมาช้าก็เลยมีจังหวะที่จะหยุดรถได้
และด้วยความที่ท่อปูนเป็นท่อกลมมันกลิ้งนะคะ
นี่คือท่อปูนหล่นลงมาแล้ว

จะยังไม่รู้ตัวอะไรเลยนะเพราะเขาก็ขับต่อไปเรื่อยเนี่ย
ผู้ชมดูนะมันร่วงไหลลงมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วคือนักข่าวเราอะ
คุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลเนี่ยนะบีบแตรแล้วด้วย
มันรถบรรทุกเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะก็เลยขับตามไป
เพื่อจะไปบอกรถบรรทุกว่าคุณท่อปูนคุณมันร่วงลงไปนะ
คนขับบอกว่าไงรู้ไหมคุณอ้าวเหรอไม่รู้เลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรบอกให้คนมาเก็บเอาแบบนี้ก็ได้
ซึ่งนักข่าวเรานายธนรัฐนะคะก็บอกว่าที่เอาคลิปนี้มาเปิดเผยเนี่ย
เพราะว่าอยากจะเตือนภัยทุกคนที่ต้องขับรถอยู่ใกล้กับรถใหญ่
รถบรรทุกสิ่งของต่างแล้วก็อยากจะเตือนให้คนที่ต้องมาบรรทุกของแบบนี้เนี่ย
ทำอะไรเนี่ยระมัดระวังให้มันรอบครอบกว่านี้
จะบรรทุกอะไรก็มัดให้แน่นหนาคุณต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำกับหน้าที่ที่คุณได้รับ
เพราะถ้าคุณทำแบบนี้คุณมัดไม่แน่นหนาคุณประมาทมันผิดกฎหมายด้วย
ผมว่าถ้าจุดนั้นถ้ามีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวตัดหน้าไปก่อนมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะโชคร้าย
หรือว่าถ้ามันหล่นใส่รถก็รถก็น่าที่จะพังเลยเพราะว่าขนาดอยู่ในรถ
แล้ว ปูนเนี่ยหล่นใส่พื้นถนนเนี่ยยังดังตุ๊บเลยยังดังสนั่นเลยครับ
ผมว่าถ้าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์โชคร้ายขับมาก่อนก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ถึงขั้นเสียชีวิตได้
ซึ่งทีมข่าวเราก็เลยตามไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยคือถนนกรประพฤกษ์นะคะ
บริเวณแยกกำนันแม้นพอไปดูเนี่ยไอ้ท่อปูนที่มันร่วงลงมาถูกเคลียร์เข้าไปข้างทางแบบนี้แล้วค่ะ
แต่ก็กองอยู่แบบนั้นนะคะไม่มีใครมาเก็บ
ซึ่งไปถามคนที่เขามาเคลียร์รถนะไปถามด้วยนะ
เขาบอกว่าก็ได้รับแจ้งมาบอกว่าให้เข้าไปเคลียร์ท่อปูนที่กีดขวางถนนให้หน่อย
แต่คนแจ้งไม่ได้บอกว่าเคลียร์แล้วให้เอาไปไว้ที่ใครติดต่อ
ใครจะให้ใครมารับเจ้าของรถบรรทุกที่บรรทุกรถมา
เสียหายแล้วล่ะแต่ว่าแล้วคุณจะกองมันไว้ตรงนี้ให้เป็นขยะข้างทางหรืออย่างไร
ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครดูอยู่เนี่ยรู้ว่าเป็นของบริษัทตัวเอง

ค่ะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบทเรียนที่ได้เนี่ยไอ้เนี้ย
เนื่องจากว่าคุณไม่หาตัวเชื่อมตัวยึดหรือว่าอะไรมาปกปิดปกคลุมให้มันเรียบร้อย
แล้วมันตกลงมาเนี่ยอันนี้มีโทษสูงสุดปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
และที่สำคัญนายทะเบียนสามารถพักใช้หรือยึดใบอนุญาตขับขี่ของคุณได้นะคะ
ไม่ใช่ว่าเออคุณทำแล้วก็ขอไปทีเดี๋ยวหาคนมาเก็บแบบนี้มันไม่ได้
สายรัดไงเนี่ย ใช่ไม่มีอะไรรัดเลย
วางไว้เฉยนะครับให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย